วีดวิววีดวิวว่างไหมจ้าทุกคนหลีกลับมาแล้วจ้าถามดวงรู้ถามโชครู้
เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
อย่ารอช้าได้เวลาเช็คเรตติ้งเพราะวันนี้ลีมาพร้อมกับห้าราศี
เรตติ้งดีมีคนมาจีบงอกเอ้ารอช้าอยู่ใหญ่ไปดูให้ชื่นหัวใจกันเลย
อันดับห้าราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะต้องเจรจาต่อรองกับผู้คนมากหน้าหลายตา
ในเดือนนี้ทำให้มีโอกาสเจอคนเยอะไปไหนก็มีแต่คนแอบมองเป็นที่รู้จักของคนเยอะขึ้น
ส่วนจะได้คู่ครองมาไหมนั้นก็อยู่ที่ความสามารถของพี่สิงห์แล้วล่ะ
มีโอกาสดีๆแบบนี้แล้ว อย่าให้นกกลับมาอีกละ เอะเอะเขาหยอกเล่นน่ะ
อันดับสี่ราศีพิจิกช่วงนี้พี่พิจิกจะได้ทำอะไรที่ช่วยเหลือคนเยอะ
เช่นซักผ้าถูบ้านล้างจานเฮ้ยนั่นมันคนใช้
เอาเป็นว่าพี่พิจิกจะได้ยื่นมือเข้าไปคอยช่วยเหลือคนที่ลำบาก
ทำให้มีคนเห็นคุณงามความดีเรตติ้งพุ่งแรงแซงหน้าเพื่อน
แหมมีคนเข้าหาเพราะความน่ารักขอกาดพี่พิจิกงามงามเลยค่ะ
อันดับสามราศีกรกฎเดือนนี้พี่กรกฎมีเกณฑ์ที่จะต้องดูแลคนอื่น
และถูกมองว่าเป็นไอดอลเรียกว่าเรตติ้งพุ่งจนมีคนมาชูป้ายไฟตามที่ต่างๆ
ตามตำราแล้วพี่ราศีมีนนี่มาแรงแซงหน้าเพื่อนทุกราศีกันเลยทีเดียว
เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่เสน่ห์แรงออร่าเปล่งปลั่งดุจชานมไข่มุกแต่มีข้อเสียตรงที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับคนมีคู่หรือซ้ำซ้อนซ่อนเงื่อน
จนเลยเถิดไปเป็นปัญหามือที่สามได้ยังไงก็บริหารเสน่ห์ดีดีนะจ๊ะพี่มีน
หลีเป็นห่วงอันดับหนึ่งราศีเมษพี่เมษนี่แค่อยู่นิ่งฟินฟินก็นอนเข้าวินมาแล้ว
เรตติ้งก็พุ่งขึ้นชีวิตก็ดีดีไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจมีคนดีๆไหลมาเป็นเทน้ำเทท่า
หมอดูเขาว่าเดือนนี้มีโอกาสถึงขนาดเจอคู่แท้กันไปเลยทีเดียวโอ้โหเลิศหรูอลังการขนาดนี้
อันดับหนึ่งจะหนีไปไหน เอ้า ปรบมือรัวๆให้พี่เนตรหน่อยค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้นให้ฟินแล้วดิ้นไปจิกหมอนกับห้าราศีเรตติ้งดีมีคนมาจีบ
ดูเสร็จก็แชร์อวดเพื่อนที่นกมาตั้งแต่เกิด เดือนนี้อาจจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์รออยู่นะจ๊ะ
เอ้าจบซะละก่อนไปหลีจะให้พรชิคชิคแก่แฟนคลับทุกคนว่า
ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ฟินนาเล่กันทั่วหน้า
เอ้าพอแค่นี้หลีขอลาไปเช็คเรตติ้งตัวเองแป๊บนึงนะ